ถามคุณหมอในในเชิงรวมของน้องที่มีอาการภูมิแพ้

มีอาหารอะไรที่น้องควรจะทานบ้าง
โดยภาพรวมก็คือว่าถ้าแนะนำง่ายๆคือน้องๆจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่

ก็จะทำให้เขาได้รับสารอาหารครบถ้วนทุกหมู่

เพื่อป้องกันโรคตามอายุเขาด้วยอะค่ะคุณแม่

เรามาพิสูจน์กันนะครับว่าศาสตร์โบราณอย่างไทชิเนี่ย
สามารถแก้โรคสมัยใหม่ อย่างออฟฟิศซินโดรมได้หรือไม่
ตอนนี้รู้สึกใช้ขาหน้าขาหน้าเยอะ มากครับ ขา ด้านหน้า
ครับคนเรามีมีขาคู่เท่านั้นนะครับ

เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง